แล้วเขาทำกับเมียกับลูกผมอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่
เลยไม่เลย

ชีวิตเขามันไม่มีค่า
พี่
ความรับผิดสารภาพอะไรเลย ลูกเมียผมทั้งคนนะพี่
ช่วยผมหน่อย ช่วยผมหน่อยนะอย่าให้คดี
ของผมตรงเนี้ย ไอ้ทางเจ้าที่ที่พี่ความรู้เกี่ยวไอ้เกี่ยวกับกฎหมายเนี้ยอยากให้เขารับผิดโทษผิดพลาดแค่อย่างเดียว ไม่งั้นคือแฟนเมียผมลูกผมจะต้องนอนตายตาไม่หลับแน่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเราคุยคดีเรื่องนี้กันนะคะ
เป็นคดีที่คนก็ ติดตามให้ความสนใจนะคะ
ตั้งแต่ตอนวันที่ยังไม่ได้ตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยถือว่า ไม่ใช่แค่สะเทือนใจของครอบครัวเขาเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าใครที่มีลูกมีหลานเนี่ยหรือแม้กระทั่งแค่เป็นคนอ่านข่าวก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสะเทือนใจมากจริงๆ

แต่ว่าสุดท้ายได้ตัวคนที่ลงมือแล้วก็รับสารภาพแล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วเรียบร้อย
คือว่าเรื่องของกระบวนการยุติธรรมไม่ยากนะคะคุณผู้ชมไม่ยากเลย
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะเพียงแต่ว่าในแง่มุมของกฎหมายก็น่าสนใจที่จะคุยกันนะคะ
ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบันดาลโทษะ เหมือนกับโมโหมากขาดสติเนี่ยนะคะ
มันจะมีผลอะไรไหมหรือแม้กระทั่งการรับสารภาพ
ไม่ว่าจะเป็นการรับสารภาพเพราะว่าจำนวนต่อหลักฐานต่าง
หรือว่าเป็นการรับสารภาพโดยตัวเองเนี่ย
ตั้งใจรับสารภาพก็แล้วแต่มีผลไหมต่อการตั้งข้อหา
แม้กระทั่งในแง่ของคดีที่ผ่านมาในลักษณะแบบนี้
มีผลให้โทษลดลงมาหรือเปล่านะคะ
เหนือจากนั้นเดี๋ยวเราจะคุยกันในรายละเอียดผ่านทางรายการ
สายแรกที่เราจะคุยด้วยคือคุณธนวัฒน์แก้วคำสอนนะคะ
ก็คือ สามีของผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็เป็นคุณพ่อของน้อง
ที่คือจริงแล้วยังไม่ทันได้เห็นหน้ากันเลยนะคะ
แต่ว่าเกิดเหตุซะก่อนคุณธนวัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ค่ะ
คุณธนวัฒน์ทางรายการขอแสดงความเสียใจด้วยจริงสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ขอโทษด้วยที่ต้องให้เล่าในการสัมภาษณ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง

คุณธนวัฒน์สบายใจอยากตอบแค่ไหนแค่นั้นนะคะ
ไม่อยากพูดบางเรื่องไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะคะ

ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับที่บ้าน
ไม่ได้มีอะไรที่วิตกกังวลเกี่ยวกับคดีแล้วใช่ไหมคะ
ก็มีครับมีบ้าง

คือเรื่องเรื่องรูปการคดีว่า
จะไม่ได้รับโทษ อย่างสูงสุดนะครับ
ก็คือผมอยากให้ทาง
ท่านที่มีผู้เกี่ยวข้องในการกำหนด

ตามข้อกล่าวหาที่โดนเนี่ยที่ผู้ก่อเหตุโดนเนี่ยก็คือโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต
แต่ดิฉันเข้าใจถูกไหมความหมายที่กลัว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับสารภาพ

คือกลัวว่ารักษณะแบบนี้จะมีผลว่าโทษจะไม่ได้ลงสูงสุดอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็คือมันมีเคสตัวอย่าง
หรือว่าคดีในส่วนตรงนี้ก็คือมันก็มีมาแล้วคือ
คนร้ายรับสารภาพแล้วก็มีการลดโทษ
ซึ่งตรงนี้การกระทำของฆาตกรมันรู้สึกว่ามันโหดร้ายทารุณนะครับ
มันโหดเยี่ยมมันเป็นมนุษย์
เข้าใจค่ะเอ่อถ้าสรุปแบบแบบอ่านข่าวเหมือนเหมือนกันนะคะ
ก็คือว่าสุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับผู้พิพากษา

แต่แต่เข้าใจความรู้สึกของผู้สูญเสีย

คุณธนวัฒน์ตอนนี้ในครอบครัว วางแผนกันยังไงคะ
ว่าอย่างตัวคุณธนวัฒน์เองจริงมีแผนจะย้ายออก
เพื่อที่จะไปสร้างครอบครัวตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเป็นความฝันของของนุ่นอยู่แล้ว

ไปสร้างครอบครัวใหม่ ที่สมบูรณ์แบบอะ
แล้วคุณธนวัฒน์ตั้งหลักสักวันสองวันที่ผ่านมายังไงอะคะ

ตอนนี้คือยังยังไม่ได้ปรึกษาเรื่องอนาคต
คือตรงนี้คือทำเรื่องงานของนุ่นให้เรียบร้อย

ในส่วนนี้เรียบร้อยก็คือทางครอบครัวก็

ก็คือคงต้องติดตามเรื่องคดีให้ถึงที่สุดนะครับพี่
เข้าใจค่ะตอนนี้ก็คือเรื่องอื่นเอาไว้ก่อน

หลังจากที่ทำทำเรื่องของของนุ่นเสร็จแล้ว
คุณธนวัฒน์คะถ้าดูจากที่ คุณธนวัฒน์ให้สัมภาษณ์ในข่าวเอาไว้เนี่ย

พอได้ตัวเสร็จแล้วตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าโทษจะออกมาเป็นลักษณะไหนนะคะ
ทีนี้ตอนถ้าย้อนกลับไปถึงวันที่เกิดเหตุ
คือจริงแล้วคนในครอบครัวที่อยู่ด้วยกันรวมถึงผู้ก่อเหตุด้วยเนี่ยนะคะ
รู้อยู่แล้วไหมว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ที่อาจจะโมโห
หรือว่าโกรธไปถึงขนาดทำร้ายกันได้แบบนี้ค่ะ
คือมีนิสัยใจคอที่รู้จักว่ามีมุมนั้นไหมคะ
คือในส่วนตัวที่ผมพอจะทราบก็คือ
ถ้าพฤติกรรมรุนแรงทำร้ายร่างกายเนี่ยจะไม่เห็น

ค่ะ ก็ใช้ แต่ว่าผมก็จะก็จะไม่ไม่ทราบในส่วนตรงนี้
เพราะว่าถ้ามีปากเสียงก็คือจะมีเสียงปากเสียงกับคุณแม่ของของแฟนนะครับ
เวลาที่มีปากเสียงกันในบ้านเนี่ยนะคะคือ คือที่
ที่ต้องถามคือเรื่องของพฤติกรรมนะคะ
คือเวลามีปากเสียงกันในบ้านเนี่ยคือเคยมีครั้งไหนไหมคะ
ที่เวลาพูดแล้วพูดพาดพิงไปถึงตัวนุ่นด้วยว่า
เขารู้สึกไม่ดีว่าคุณแม่เนี่ยอาจจะมารักนุ่นเอาใจนุ่นเอาใจใส่นุ่น
คือมันมีเรื่องนี้ที่มันเป็นไปตามข่าวก่อนหน้านี้ไหมคะ
ก็คือมีบ้างครับอาจจะมีสวนว่าเขาเคยขู่
ประมาณว่าถ้าเขาไม่ได้รับความรักก็คือ
คนในครอบครัวก็คือจะไม่มีความสุข
ก็มีการขู่ทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวนี้มาตลอดที่ผมทราบมา
เวลาเขาพูดแบบนี้ลักษณะที่บอกว่าถ้าเขาไม่มีความสุขคนอื่นก็ไม่มีเนี่ยนะคะ
เขาพูดกับใครคะหรือว่าพูดขึ้นมาลอยตอนทะเลาะกับคุณแม่คะ

เคยมาพูดใส่คุณนุ่นไหมไม่
ไม่ครับเพราะว่าคุณนุ่นเนี่ยคืออยู่บ้านเดียวกันก็จริง
แต่ว่าจะไม่ไม่วุ่นวายกันคือต่างคนต่างอยู่
แต่คือเวลาถ้าขาดเหลืออะไรหรือว่านุ่นเนี่ยจะเป็นคนคอย support ด้วยซ้ำ
เขาก็อยู่กันด้วยด้วยกันกับพ่อเลี้ยงคนนี้มาสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้ว คืออืม
แล้วเขาก็แสดงพฤติกรรมแบบนี้คือการกระทำของเขามัน
ค่ะ คือมันก็แย่มันรับไม่ได้

คุณธนวัฒน์ถ้าลองย้อนกลับไปมีครั้งไหนที่
ผู้ก่อเหตุทะเลาะกันจนถึงกระทั่งทำร้ายร่างกายคุณแม่บ้างไหมคะ

แล้วก็ไม่เคยทะเลาะกับนุ่นโดยตรงด้วยใช่ไหมคะ

เพราะดูแล้วคือเห็นในข่าวต่างนี่คือ

คือก็เป็นไปแทบไม่ได้ที่จะมีผูกใจเจ็บอะไรกับนุ่นโดยตรงอะนะคะ

คือที่คำรับสารภาพของเขาที่ผมไปเผชิญหน้าเขา
ก็คือเขาบอกว่าเขาขอโทษผมนะ
บอกว่าเขาอารมณ์ร้อนไปนิดหน่อย
คือคนเรานะพี่มันอารมณ์ร้อนแล้วมาทำกับผู้หญิงท้อง
ซึ่ง และคำรับสารภาพก็บอกว่าทำไปแล้ว

คือมันเป็นเหมือนคำพูดที่แบบปัด

คือประเด็นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คุณธนวัฒน์ติดใจตั้งแต่ตอนแรก
ว่าจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมที่อยู่บ้านเดียวกันจะไม่รู้ว่าตั้งคันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อืมเอ๊ะคุณ
เขาก็แจ้งว่าเขามันคำรับสารภาพเขาเหมือนวกไปวนมา
มันมันขัดแย้งอย่างค้อนที่เขาขึ้นเอาขึ้นไป
ก่อเหตุก็ค้อนตัวนี้ก็คืออยู่ด้านล่างอยู่แล้ว
บางทีเขาก็แจ้งว่าอยู่หน้าห้อง
เขาพยายามหลอกอุบายให้นุ่นเปิดประตู
เพราะว่าปกติแล้วนุ่นเนี่ยเวลาอยู่กับผมหรือว่าอยู่คนเดียวเขาจะล็อกห้องตลอด
เวลาเขาจะคุยกับใครหรือใครจะคุยกับเขาคือต้องเปิดเข้าไปคุยกับเขา
ของนุ่นนี่คือจะใช้แบบว่า พูดส่งออกมาจากด้านในเวลาคุย
ไม่ว่าจะเป็นแม่พี่น้องหรือใครก็ตามที่จะคุยกับเขา
คุณธนวัฒน์คะก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะคะมีบ้างไหมที่นุ่นเนี่ย เหมือนกับอาจจะกังวลหรือระแวงว่าจะเกิดจะเกิดเหตุ รุนแรงขึ้นในบ้าน
นุ่นเคยบ่นกับคุณธนวัฒน์บ้างไหมคะ
ถามว่าเคยบ่นไหมไม่เคยครับเพราะว่านุ่นเขาจะเป็นคนเก็บแต่ว่าแต่คือผมสังเกต
ผมใช้สังเกตเอาบางทีมันสองสามวันหลังมาที่ก่อนเกิดเหตุก็คือ พฤติกรรมของฆาตกรนี่ก็คือผิดไปแล้ว

เพราะเนี่ยผมไม่สังเกตอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ไม่มีอะไรผิดปกติอยู่แล้ว
แต่ที่ปฏิคือ ฆาตกร เพราะว่าเช้าทุกเช้าเขาตื่นมาเนี่ยเขาจะออกไปด้านนอก
ซึ่งมีเขามีอาชีพขับวินครับ แล้วทุกวันจะกลับมาเย็นเลยก็คือเข้าห้องจบ ค่ะ
แต่สองสามวันหลังก็คือเขานั่งอยู่นะด้านล่างเปิดโทรทัศน์ไม่ดู เดินวนไปวนมา เหมือนเตรียมการหรือดูอะไรสักอย่าง ประมาณนี้ อืม

ในช่วงสองสามวันก่อนเกิดเหตุ
ทะเลาะกันหลายวันไหมคะในรอบนี้ก่อนที่คุณแม่จะไปต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ
ในส่วนนี้ผมก็ไม่ค่อยทราบว่า

อ๋อไม่ เป็นไร ค่ะ แรงพอสมควรแต่ว่าแต่ ว่าก็

ค่ะแต่คุณธนวัฒน์แค่สังเกตว่าช่วงสองสามวันก่อนเกิดเหตุ

เพราะว่าอยู่ที่บ้านนั่งดูทีวีอยู่บ้าน
เพราะปกติเขาจะเข้ามาเข้าออกเลย
จะไม่มานั่งเป็นแบบ
นาน ด้านล่างเขาจะอยู่ข้างนอกอืมค่ะนึกออก

คือถ้าดูแบบนี้เนี่ยนะคะถ้าถามว่าสังเกตว่า
อาจจะเกิดเหตุการณ์ได้ไหมก็สังเกตได้บ้างบางอย่างแต่ก็
แต่ก็พูดลำบากนะเพราะว่าไม่ได้มีปัญหากับนุ่นโดยตรงใช่ไหมคะ

แต่ว่าเรื่อง แต่เรื่องที่พูดผัวพันอาจจะไปถึงตัวนุ่นเนี่ยก็มีได้ให้ได้ยินบ้างใช่ไหมคะ

อาจจะมีบ้างก็คือที่เขาขู่ที่ผมแจ้งไป
คือที่ขู่ว่าจะทำร้ายคนรักคนในครอบครัว

เอางี้ถามในในมุมของเท่าที่คุณธนวัฒน์สังเกตได้ก็ได้นะคะคือ
คืออะไรที่จะทำให้รู้สึกได้ว่า
ถ้าจะทำให้คุณแม่รู้สึกเจ็บปวดบ้างเนี่ยต้องมาลงที่นู่น
คือคุณแม่กับนุ่นสนิทกันมาก

นุ่นนุ่นจะเป็นคนที่รักครอบครัวรักแม่รักพี่ชายรักน้องชายมาก อืม
คือคนรอบข้างเขาเนี่ยคือเขาจะรักหมด
แม้กระทั่งเขาไม่สบายเขาจะยอมให้คนรอบข้างเขาสบาย
ก่อนที่จะมาถึงตัวเอง
เสียสละเนอะ
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ ดูแลทุกคน คือ ไม่ไม่เคยมีปากเสียงกัน
แต่เอาล่ะเป็นไปได้ที่จะรู้สึกว่าคุณแม่รักห่วงใยดูแล
แล้วลูกรักแม่แล้วแม่ลูกเขาดูแลกันเนี่ย
มันไม่ได้มีผลต่อความสัมพันธ์อะไรของเขา เลยใช่ไหมคะ ใช่
ใช่ครับก็คือผมอยากก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า

ถ้าจะ support เขาทุกอย่างให้ที่อยู่ให้ที่กิน
เพราะว่าก็ถือว่าเขามาทีหลัง
ครับแค่ไม่วุ่นวายกันแค่นั้นเอง
คุณ ถึงขั้น อืม ครับ

อย่างก่อนหน้านี้ตั้งแต่น้องเอ่อตั้งแต่นุ่นเนี่ยนะคะเริ่มเริ่มตั้งคันขึ้นมาเนี่ยนะ
มีบ้างไหมที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาพูดเหมือนกับแบบ
อยากเห็นหน้าหลานแล้วหลานเป็นยังไงแข็งแรงดีไหม
คือมีถามถ่ายสุขภาพหลานและแม่นะคะหมายถึงตัวนุ่นน่ะ

ถามถามหมายถึงว่าถามถามคุณแม่ครับ

ไม่ว่าจะเป็นทักทายกับนุ่นหรือว่าถามจากคุณแม่ก็แล้วแต่
คือนุ่นเนี่ยเวลาไปหาหมออะไรเนี่ยเขาเขาจะมาพูดให้ครอบครัวฟังตลอด
ว่าหลานเป็นก็คือลูกเป็นแบบนี้แล้วนะครับ
น้ำหนักเท่านี้แล้วนะคือเขาจะซาวเขาจะดูแลลูกเขาดีมาก
ซึ่งคนก่อเหตุเนี่ยได้รับรู้ได้ยินอยู่แล้วถูกไหมคะ
ไม่ครับไม่ไม่เพราะว่านุ่นเขาจะคือไม่เหมือนไม่ คือจะไม่คุยมากกว่ากับกับพ่อเลี้ยง
พอจะเห็นสถานการณ์ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะคุณธนวัฒน์
คือว่าอยู่บ้านเดียวกันมาโอ้ยหลายปีก็จริง
แต่ว่าก็คือเหมือนกับอยู่ส่วนใครก็อยู่ส่วนของคนนั้น
ไม่ไม่ก้าวไก่ไม่ยุ่งเหยิงกันถูกไหมคะ
ครับแต่ก็เจอหน้าทักทายกันหรือคุยกันเนี่ยก็คือมีปกติ
แต่แค่ไม่วุ่นวายกันแค่นั้นเอง
คือคงไม่ได้นั่งล้อมวงแล้วก็พูดคุยกัน

เข้าใจเข้าใจเพราะว่าก็โตแล้วถูกไหมคะ

คุณธนวัฒน์ตอนตอนวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ

ก็คือว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ออกไปทำงานเหมือนกับทุกวันถูกไหมคะ

ได้ทันสังเกตอากับกิริยาไหมคะว่ามี ว่า
ว่ามีความโมโหหรือว่าเครียด
หรือว่าดูแปลกกว่าทุกวันยังไงคะ

ยังคุยทักผมปกติผมลงไปอาบน้ำก็ทักกันปกติ

ยังมีการโบกรถให้พี่สาวผมออกไปทำงาน
พี่สาวที่นู่นนะครับพี่สะพ้าย ค่ะ

ก็คือมีการโบกรถยิ้มแย้ม
เหมือนแล้วก็ขึ้นไปทำ
ค่ะหลังจากที่หลังจากที่เอ่อ

พยายามจะติดต่อเขากันใช่ไหมคะ

ทีนี้พอพบว่านุ่นโดนทำร้ายที่บ้านแล้วเนี่ยนะคะ
คุณแม่หรือว่าตัวคุณธนวัฒน์หรือใครมีพยายามที่จะโทรตาม
คนก่อเหตุไหมคะ เป็นเป็น
ไม่ว่าจะเป็นน้าที่จะมาคอยดูแล

ประตูบ้านถูกล็อกจากด้านนอก

เขาไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้

ปกติแล้วถ้ามีคนไปทำงาน
ออกจากบ้านแล้วประตูหน้าบ้านจะไม่ล็อก

เหตุไปก็ทำร้ายตัวเองอยู่หลายครั้งเหมือนกันเนี่ยนะคะ

คุยกันกับเขาใช่ไหมคะ ไม่ค่ะกับกับคนก่อเหตุนะคะตอนที่ กับตัวนุ่นใช่ไหม

เดินลงมาจากบ้านก็คือตามคลิปก็ยังมีการ ควงกุญแจที่มันอืม

โหดร้ายเข้าใจค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมัน
คือไม่คงไม่มีใครเตรียมใจไว้ขนาดนี้
นะคะ ใช่ครับก็คือผมก็ขอวิงวอนที่
ก็คือตอนนี้ขั้นตอนก็คงอยู่อยู่ที่ ศาลนะครับก็คือผมก็ คงต้องรอ
ก็คือผมก็อยากให้ทางทางศาลคือตัดสินคดีตรงส่วนนี้คือให้เร็วที่สุดครับ
เพราะว่าถามว่าสบายใจไหมว่าเขาได้รับโทษติดคุกไปแล้ว
ก็ยังยังยังไม่นะครับ เพราะว่าการสูญเสียทั้งลูกทั้งเมียแล้วครอบครัวด้าน ด้านหลังที่เขาดูแลมาตลอดมัน
ทำทำใจกันไม่ได้ในส่วนนี้ คืออยากให้ ลงโทษให้ถึงที่สุดอะ
เข้าใจค่ะคุณธนวัฒน์ จากที่เห็นตามภาพข่าวก็มันก็เป็นภาพสะเทือนใจสำหรับทุกครอบครัวนะ
ยังไง ฉันขออภัยอีกทีนะคะที่ให้เล่าเรื่อง ที่มันสะเทือนใจนะคะแล้วก็ทางรายการขอแสดงความเสียใจ
รบกวนเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวเราอาจจะได้ข้อมูลจากท่านอื่นบ้างนะคะคุณธนวัฒน์
ยังไงเป็น กำลังใจให้ก่อนนะคะ ค่อยๆคิดนะและส่วนของคดีก็ไม่น่าจะยากแล้ว ครับผม
แต่ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับศาลท่านนะคะขอบคุณคุณธนวัฒน์นะคะ
ครับ สวัสดีครับ ค่ะ
คุณผู้ชมพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณแม่อีกหนึ่งท่านค่ะ
คุยกันกับผู้ต้องหานะคะเมื่อสักครู่อะค่ะ
ผู้ต้องหาได้บอกว่าถ้าเป็นไปได้ช่วยให้สารพิพากษาให้ให้เขา

และทนายก็แนะไปว่า คดีนี้มันมีอัตราโทษประหารชีวิตอยู่แล้ว
แต่ส่วนที่ว่าจำเลยจะรับสารภาพนั้นก็เป็นเรื่องของดุลพินิจของศาลค่ะว่าจะตัดสินออกมาในรูปแบบไหน

อะไรนะคะแล้วเขาอยากให้เป็นแบบไหน

ถ้าตามข่าวแล้วจริงศักดิ์เนี่ยเป็นป้านะคะ

เพราะว่าคุณนุ่นเองก็เรียกท่านนี้ว่าคุณแม่
เพราะว่าเลี้ยงกันมาตั้งแต่อ้อแต่ออกเลยนะคะ

คุณพิมวิมลจันทะโมคาค่ะ

สวัสดีค่ะ
คุณแม่อ่า
ทางรายการขอแสดงความเสียใจนะคะคุณแม่
เอาอย่างนี้เอ่อ
คุยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคดีก็แล้วกันนะคะ
ขออภัยจริงที่ต้องคุยเรื่องนี้ซ้ำนะคุณแม่

จากวันที่เกิดเหตุเนี่ย
นับถอยหลังไปสักกี่วันก่อนเกิดเหตุ
ที่คุณแม่มีปากเสียงกับคนที่ก่อเหตุคะ

ซึ่งสองวันที่ผ่านมาเนี่ยทะเลาะกัน
แรงเป็นปกติหรือว่าแรงกว่าครั้งอื่นคะแม่
กดดันทางอารมณ์หนัก
หนักกว่าทุกครั้งแล้วก็มีการทำร้ายเราให้เราเจ็บตัว
และเราก็ร้องขอชีวิตโดยกราบเขาสองครั้ง
บอกว่าขอชีวิตเราและลูกเราครอบครัวเรา
อโหสิกรรมให้เราอย่าทำอะไรเราและลูกเลย
เขามีการข่มขู่ว่าถ้าลูกรู้เขาจะฆ่า
เขา โทษนะคะคุณแม่สบายใจแค่ไหนตอบแค่นั้น

คือใน การทะเลาะรอบล่าสุดนี้มีทำร้ายร่างกายคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ

ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นหรือว่าหรือว่าเคยมีเกิดขึ้นมาแล้วคะ
ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบสิบปีที่อยู่กับเขา
แล้วการที่ข่มขู่ทำร้ายนุ่นเนี่ยคือพูดชื่อนุ่นออกมาเลยไหมคะ
ไม่ค่ะเขาพูดรวมว่าเขาไม่ยอมเขามาตัวคนเดียว
คนในครอบครัวของเธอครอบครัวของเธอต้องไม่มีความสุข
ถ้าทำอะไรเธอไม่ได้ก็คนในครอบครัวของเธอที่เธอรักมากที่สุด
ตอนนั้นคุณแม่คิดไหมว่าเขาหมายถึงใคร
คิดค่ะคิดเพราะลูกสองคนยังไงเขาก็คนในครอบครัวก็
เขาพูดเหมือนประมาณว่าพวกเธอมีความสุขไม่ได้
ถ้าฉันไม่มีความสุขเพราะเรามีลูกอยู่สองคน

คือที่ถามคุณแม่ว่าคุณแม่นึกถึงใครเนี่ยคือคิดไหมว่าจะเป็นนุ่น
คือส่วนหนึ่งเพราะว่านุ่นเนี่ยท้องอยู่นะคะ
คือคุณแม่คิดไหมว่า ถ้าเขาเลือกทำเขาเขาจะเลือกเป็นนุ่นนะคะ
ไม่คิดค่ะแต่สังหรณ์ค่ะเพราะว่านุ่นเป็นคน
นิสัยแรงรักแม่ ออกตัวแทนแม่ทุกอย่าง
แต่เราปิดไม่ให้ลูกรู้ว่าเราทะเลาะกันแบบ
เราเจ็บตัวเราบอกลูกว่าแค่เราทะเลาะ
มีปากเสียงกันนิดหน่อยลูกเลยบอกว่า
แม่ไปต่างจังหวัดเถอะแม่ไปบวชอะไรมันจะได้ดีดีขึ้น
คนมันบ้าเดี๋ยวมันหายบ้าแต่ในใจลึกเราห่วงลูก
เราก็เลยโทรหาน้าคุณจิราภาให้เข้ามาดู
อย่าทิ้งหลานอย่าทิ้งหลานเราบอกอย่างนี้
บอกว่าแม่ไม่ไปแม่ไม่ไปเขาบอกแม่ไปเถอะ
แม่ไปบวชเถอะมันจะได้ดีแม่ไม่ไปแม่เป็นห่วงหนู
แม่ไม่ต้องห่วงหนูก็บอกแต่ถ้ามันมาถ้าเกิดเขาโม
เขาจะฆ่าแม่นะแม่เขาพูดแบบนี้
ค่ะแม่ ซึ่งคือคือตอนที่คุณแม่ออกจากออกจากบ้านไปต่างจังหวัดเนี่ยคือ

แล้วก็ไม่รู้ว่าทะเลาะกันแรงที่สุดในรอบสิบปี
ไม่บอกลูกเพราะกลัวลูกจะไปทำร้ายเขา
เราบอกให้ลูกระวังตัวบอกลูกทั้งสองคนว่าระวังตัวนะลูก
อย่าไปปะทะคารมกับเขาและให้น้าเขาดูแล
กลางคืนน้าเขาก็ดูแลไม่คิดว่าเขาจะโหดเยี่ยมได้ถึงขนาด

เข้าใจค่ะคุณแม่เกินเกินคาดไป มากเหลือเกินนะคะ
ตอนที่คุณแม่จะออกจากบ้านไปคุณแม่ได้บอกคุณนุ่นไหมว่าให้คุณนุ่นระวังตัว
พูดทุกอย่างค่ะอย่าไปยุ่งกับเขานะลูก
แม่ไม่ต้องห่วงหนูหนูห่วงแม่ถ้าไม่มีแม่หนูจะอยู่กับใครครับ
แม่ต้องอยู่แม่ไปบวชเดี๋ยวทุกอย่างดีเองแม่
นี่คือคำพูดตีหนึ่งก็ยังคุยกันอยู่
ค่ะ แม่ค่ะตอนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยนะคะ
คุณแม่คุยกับผู้ก่อเหตุเนี่ยห่างกันสักกี่ชั่วโมง
ถึงเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่บ้านกับนุ่นคะ
ตอนกลางคืนค่ะคุยตอนกลางดึกเพราะไปทำงานเข้าบ้านมาช่วงตีหนึ่ง

ตอนเช้าเขาก็ใช้ชีวิตปกติก็คุยกับเขาอ้อนวอนเขา
บอกให้มีสมาธิให้มีจิตอยู่กันมาสิบปี
ถ้าเราจะคิดใช้ชีวิตร่วมกันจะอิจฉาแม้กระทั่งลูกทั้งครอบครัว

เราไม่เคยไปมีใคร เราอยู่กับลูก
ปัญหาคือเรารักลูกมากที่สุดในโลก
เรารักลูกมากกว่ารักเขาเรายอมรับ
เราก็เลยกราบขอชีวิตจากเขา ค่ะชีวิตครอบครัวเรา

อะไรอะไรที่
คืออาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าเวลาเขารู้สึกว่าแม่รักนุ่นมาก
รักมากกว่าเนี่ยมันมันเป็นประเด็นให้ทะเลาะกันด้วยเหรอคะ
มันเป็นปมค่ะมันเป็นปมผูกใจเขาคือ
เราอยู่แบบครอบครัวอบอุ่น
ปีหลังเขาพยายามห่างเหินตลอด
เขาพยายามสร้างทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นหนี้สิน
เราตามใช้ให้โดยที่เราไม่บอกลูก
และเขาไม่กินข้าวร่วมวงกับเรา
แต่เขาพูดเสมอว่าพวกเธอฉันไม่ปล่อยเธอแน่

เขาพูดอย่างนี้
แต่นุ่นก็ไม่เคยมีปากเสียงหรือว่า
กระทบกระทั่งอะไรกับคนที่ก่อเหตุใช่ไหมคะแม่
ไม่มีค่ะเขาจะพูดแค่เปลย
ต่างคนต่างอยู่แล้วกันอย่าทำอะไรแม่ฉัน
อย่าให้ฉันรู้แล้วกันว่าเธอทำอะไรแม่ฉัน
คืออยู่บ้านเดียวกันมานานก็จริง
แต่ว่าก็คือต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมคะ

คุณแม่จ๋าว่าไงคะแม่เชิญค่ะ
ก็ต่างคนต่างอยู่แต่ก็อยู่บ้านชายคาเดียวกัน
กินข้าวหม้อเดียวกันขึ้นลง
ไม่มีการแสดงอาการแค่เขาเมิน
มึน บึ้งตึง เหมือนโลกใบนี้ฉันอยู่คนเดียว

ปีค่ะห้าปีหลัง
คุณแม่คะตอน

คุณธวัฒน์บอกว่าในช่วงสองสามวัน

คุณธนวัฒน์สังเกตว่าปกติแล้ว
คนก่อเหตุเนี่ยพอตื่นเช้ามาก็จะออกไปทำงานเลย
แต่ว่าในช่วงสองวันก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เห็นนั่งอยู่ที่บ้านในช่วงเช้า
ซึ่งอันนี้คุณแม่ว่ามันผิดสังเกตหรือว่า
หรือว่าก็เป็นเรื่องปกติคะ?

ผิดสังเกตที่เขาไต่ตองแล้ว
ว่าเขาจะทำกับใครบ้านหลังเนี้ย
เขาจะเอาใครเป็นเหยื่อทางอารมณ์ของเขา
ไม่ว่าจะเป็นแม่เองหรือลูกเอง

เคยขู่ยกครัวด้วยเหรอคะแม่

ชีวิตฉันไม่มีอะไรที่ต้องแลกแล้ว

แต่พวกเธอจะไม่มีความสุขทั้งครอบครัว

ไม่เคยมีทะเลาะกับลูกเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะมีแต่ความอิจฉา

น้องนุ่นเนี่ยนุ่นเนี่ยตั้งคันได้เจ็ดเดือนแล้วใช่ไหมคะ
ทีนี้ในช่วงในช่วงนับตั้งแต่น้องนุ่นตั้งคันมาเนี่ย

คนก่อเหตุเนี่ยเขาเขารับรู้ใช่ไหมว่านุ่นเนี่ยท้องค่ะ
รู้ค่ะแล้วรู้ทุกอย่าง
เขาเคยเอ่ยปากไหมว่าเออสุขภาพนู่นเป็นไง
หลานผู้หญิงหลานผู้ชายหลานสุขภาพดีไหม

คือลักษณะการคุยถึงนุ่นและหลานเนี่ยมีไหมคะ
เขาก็มีแค่ซื้อของมาฝาก

ซื้อของมาให้กินแค่นั้นเองคนท้อง

ปีที่เขาไม่คุยเพราะว่า
ช่วงที่เขาติดผู้หญิงติดการพนันลูกเห็น
ลูกค่ะ
ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเพราะลูกสาวเป็นคนแรง
ค่ะคุณแม่ค่ะคนก่อเหตุเนี่ย
เขาเคยพยายามฆ่าตัวตายก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุวันนั้นไหมคะ

เขารอคนในครอบครัวตายก่อนแล้วเขาถึงจะตายตาม
เขาเคยไปหาหมอเรื่องแบบมีความเครียดหรือว่า
อะไรบ้างไหมคะมีประวัติเรื่องการรักษาอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะมีแค่แค่จิตเป็นคนโรคจิตที่อยู่ด้วยกัน
จิตพยาบาทจิตอาฆาต
ฉันโกรธใครฉันโกรธฉันรักใครฉันแค้น
คุณแม่ค่ะเอาอย่างนี้นะคะขออนุญาตละลาบละล้วงถามอีกนิดเดียว

แต่คือไม่ได้มีเรื่องอะไรเหมือนกับ
ไม่ได้มีไม่ได้มีความแค้นเรื่องอะไรกันภายในบ้าน
แต่แค่รู้สึกว่าเหมือนกับครอบครัวแม่รักกันมาก
แม่รักนุ่นนุ่นรักแม่แม่รักลูกอีกคน
คือแค่รู้สึกว่าเขาเป็นเรียกอะไรเอ่อ
เขาไม่เหมือนเป็นคนในครอบครัวอย่างนี้หรอคะแค่นั้นใช่ไหมคะ
เขาคิดว่าเขาเป็นส่วนเกินคนในบ้านที่มองไม่เห็นหัวเขา
ไม่ให้เกียรติไม่ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีตัวตน
ซึ่งเราเลือกรักลูกเลือกสร้างครอบครัว
ครอบครัวเราต้องไม่มีความสุขในเมื่อเขาไม่มีความสุข
เป็นความรู้สึกที่ในช่วงห้าปีหลังจะชัดเจนสำหรับการแสดงออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีปากเสียงกันบ่อยเรื่องลูก
เอาอย่างนี้คุณแม่หลังจากเกิดเหตุการณ์ไปแล้ว

ไม่ได้มีเฉียวไม่ได้มีเจอกันเลยใช่ไหม
ไม่เจอค่ะลูกปิดเฟสปิดไลน์ปิดโทรศัพท์
ลูกไม่ให้หยิบเป็นผู้ต้องห้ามทั้งหมด
หรือว่าเวลาเขาพูดเนี่ยอย่างเจอหน้าคุณธนวัฒน์เนี่ย
เขาได้ฝากมาบอกอะไรถึงแม่ไหม
คือเขามีคำพูดอะไรที่สื่อสารมาถึงคุณแม่บ้างไหมคะ
ไม่ทราบค่ะไม่ขอรับรู้

คำพูดที่เขาพูดคืนนั้นคือความแค้น

กูแค้นพวกมึงกูแค้น
เขาไม่มียาอะไรที่กินรักษาตัวโรคประจำตัวใดอยู่ไม่
ใช้ยาเสพติดใช่ไหมคะไม่ไม่ได้ใช้ค่ะเพราะเขาจะใช้ชีวิตอยู่
คนเดียว ไม่เป็นคนดื่มเหล้าไหมคุณแม่คะ อืมเวลาดื่มดื่มหนัก ดื่มบ้าง
ดื่มเยอะไหมคะ ก็แต่ประคองตัวเองได้ค่ะ อืม เข้าใจค่ะสิ่งที่คุณ
กังวลที่สุดตอนนี้หลังจากที่ได้ตัวคนร้ายแล้วคือเรื่อง
อะไรคะแม่ เขาเป็นคนแค้นหนักแค้นแรง ถ้าปล่อยเขาออกมาครอบครัว
ว่าพี่จะอยู่ยังไงพี่ไม่เชื่อว่าเขาบอกว่าอโหสิกรรมก็ไม่
เชื่อ เพราะเขาพูดเสมอว่าพวกเธอต้องไม่มีความสุขฉันไม่มี
ความสุขพวกเธอไม่มีความสุขเพราะในสายตาของเขาอาฆาตแขนแขนมาก
ที่เรามีความสุขแค้นที่เรารักลูก
เข้าใจค่ะแม่เอ่อยังไงเนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยนะคะคุณแม่เราจะ
คุยกันต่อในรายการจะถามทางเรื่องกฎหมายเอาไว้เมื่อสักครู่นี้
คุณธนวัฒน์ก็กังวลเรื่องของคดีเหมือนกันเดี๋ยวลองฟังความเห็น
ทางกฎหมายดูนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้พิพากษา
ท่านนะคะว่าจะตัดสินคดีแบบไหนนะคุณแม่ยังไงทางรายการขอ
แสดงความเสียใจอีกครั้งแล้วก็ขออภัยที่ต้องให้เล่าเรื่องนี้
ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณคุณแม่สำหรับช่วงนี้นะเป็นกำลัง
ใจให้นะคะ ค่ะแม่สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยว ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้ามันก็มีประเด็นทางกฎหมายอยู่นะคะว่าทั้งรับ
สารภาพบอกว่าขาดสติเนี่ยนะคะสิ่งต่างเหล่านี้สุดท้ายแล้วต่อ
ให้โทษที่ถูกตั้งตามข้อหาสูงสุดถึงประหารชีวิตเนี่ยลักษณะ
ของการสู้คดีจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองมาฟังจากอาจารย์

อยู่ต่างประเทศนะคะแต่ว่าเรารบกวนอาจารย์ข้ามประเทศเลยนะคะ
เราจะคุยกับรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงาน
อายการสูงสุดอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ อาจารย์ก็เขินๆนะคะ ไปประเทศไหน
เที่ยวโทรไปรบกวนอาจารย์ตลอดเลยนะคะขออภัยนะคะอาจารย์
เป็นไรไม่เป็นไร เราเป็นแฟนประจำกันไม่มีปัญหาหรอกได้
หมดถ้าเป็นความรู้กันกฎหมาย ค่ะ เดี๋ยวคงได้คุยกัน
เยอะขึ้นค่ะอาจารย์เพราะว่าช่วงนี้การเมืองก็ได้แต่รอรอ
เรามาการบ้านก่อนนะคะอาจารย์ อาจารย์คดีนี้ค่ะ คดีสะเทือนใจด้วยแล้วก็สะเทือนขวัญด้วยนะคะคือคือรายละเอียดนะมัน มันไม่น่าอ้าวว่าไปเลยอืม
จะมีอะไรซับซ้อนแต่ทีนี้ในแง่มุมสมมุติถามในมุมของคนที่เป็นคนสูญเสียเขาก็มองว่าเขากังวลว่าโทษสูงสุดของข้อหานี้เนี่ยถึงโทษประหารก็
จริงแต่ว่าจะมีอะไรที่ทำให้ เอ่อลดหย่อนผ่อนทำให้โทษเนี่ย
ถึงประหารชีวิตได้หรือไม่อันนี้ในฝั่งของคนที่เขา
สูญเสียนะคะ ครับ คือคือมันมันก็เป็นปกตินะโทษเนี่ย
ตอนนี้เรามองเลยเนี่ยเท่าที่ผมเคยเข้าไปร่วมในการงานเนี่ย
ของราชธรรมเนี่ยนะครับลดวันต้องโทษอะไรพวกเนี้ยมันจะปรากฏ
ว่าคนที่ต้องโทษเนี่ยติดจริงประมาณสามสิบ

ซึ่งนะครับเพราะเหตุผลก็คือว่าคุกไม่มีที่ขังคนต้องเอาคนออก
เรือนจำไม่ได้อยากเอาคนออกแต่มันมันจะไม่รู้จะทำยังไง
งอกแงกงอกแงกแล้วอะใช่ไหมแต่ทีนี้มันไม่เป็นอย่างนั้น
ทีนี้อยากเพิ่มเติมนิดนึงคดีเนี่ยที่บอกใช้ค้อนเนี่ย
ผมมองว่าเป็นการกระทำทารุณโหดร้ายนะจะจะจะบอกว่าไตร่ตรองไม่ไตร่ตรองไม่รู้
จะเป็นการกระทำทารุณโหดร้ายโทษก็เท่ากันคือประหารชีวิตแต่ทีนี้ค่ะ
คิดมันมีอยู่นิดนึงถามว่าทำไมคนต่อต้านการประหารชีวิต
คนที่ต่อต้านประหารชีวิตจริงในพวกนี้นะบอกว่าซาดิตมากกว่าพวกประหารชีวิตนะ
เพราะอะไรเพราะต้องการขังคนเหล่านี้ไว้ยาวๆนานๆให้ทนทุกข์ทรมานและเจ็บปวดอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำ
ต่างประเทศเนี่ยมันมันมันคือสะใจไงมันคือสะใจแต่ถ้าทำให้มันตายไปในคราวเดียวกันเนี่ยมันไม่รู้สึกเจ็บปวดนี่คือ
หลักคิดของคนทั่วโลกที่เขาคิดกันอยู่เขาไม่ต้องการมันตายตกตามกันไป
อยู่ทรมานอย่างนั้นตลอดไปนี่คือหลักคิดครับ
ใช่ไหม มันก็อาจจะแตกต่างกัน อาจารย์คะ ค่ะใน
ในกรณีนี้เนี่ยถ้าถ้าเอาตามลายลักษณ์อักษรเนี่ยนะคะที่ตำรวจตั้งข้อหาเรื่องฆ่า
ฆ่าโดยทรมานทารุณโหดร้ายเนี่ย
คืออะไรที่มันจะแค่ทำร้าย
ฆ่าโดยไตรตรองหรือว่าทารุณโหดร้ายอย่างนี้
คือมันจะต่างกันเพราะอะไรคะ
เก้า โทษประหารชีวิตสถานเดียวนะหนึ่ง

ค่าเจ้าพนักงานที่ได้ปฏิบัติตามหน้าที่
หรือเพราะเหตุที่ได้ปฏิบัติตามหน้าที่
เรื่องของการกระทำทารุณโหดร้าย
เราเคยมีคดีทารุณโหดร้ายตอนผมอยู่ชนบุรีเนี่ย
มันมีการลวงแท็กซี่ไปแล้วก็ปล้นแท็กซี่
ยิงขาก่อนทีละข้างทีละข้าง
อย่างนี้เขาเรียกว่าทำทารุณโหดร้าย
จุดไฟเผาเขาเรียกว่าฆ่าโดยการกระทำทารุณโหดร้าย
คือไม่ตายในทันทีทันใดให้เกิดการทุ

กระทำทารุณโหดร้ายทรมานอันเดียวกัน
คือถ้าฆ่าคนปุ๊บเดียวตายเนี่ยมันก็โทษเบากว่า

ค่ะเอ๊ะอาจารย์เดี๋ยวนะคะคือ การที่ใช้ค้อนทุบ
คือใช้ค้อนทุบเนี่ยมันทีเดียวมันไม่ตายหรอกมันหนึ่ง

และโดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในคัน
มันต้องรู้แล้วว่ามีเด็กอยู่ในคัน
อย่างนี้มันโทษมันต้องประหารอย่างเดียว
โดยหลักการนะโดยหลักการ โทษประหารอย่างเดียว ค่ะ

คือถ้าสมมุติความความเกี่ยวเนื่องกันของข้อหาที่บอกฆ่า

เหมือนพฤติกรรมไหนอยู่ใต้พฤติกรรมไหน
หรือว่าเป็นคนละข้อหาคะ
มันมันอยู่ในมาตราสองร้อยแปดสิบเก้าเหมือนกัน

ตัวแรกในฆ่าบุพการี
ตัวที่สองฆ่าเจ้าพนักงานปฏิบัติตามหน้าที่ฆ่า
ไตร่ตรองไว้ก่อนฆ่าโดยการกระทำ

ถ้าเป็นฆ่าเหล่านี้ต้องประหารอย่างเดียว
คือโทษสูงสุดคือประหารชีวิต
เพราะฉะนั้นคืออาจารย์ที่บอกว่ามันเข้ารักษณะนี้คือ

ใช้ค้อนผมคิดว่าไม่ได้ตีหลายที
ไม่ได้ตีทีเดียวหรอกคงตีหลายที
แล้วอาจจะมีการไตรตรองไว้ก่อน
แต่ว่าไตรตรองนี่มันจะเหนื่อยอยู่นิดนึงนะ
แต่ว่าเขาเคยพูดไว้เขาเคยพูดไว้นี่ว่าถ้าแน่เขาจะฆ่าลูก
มันก็อาจจะเป็นไตรตรองด้วยทารุณโหดร้ายด้วย
นั่นแหละมันคงไม่รอดหรอกแต่โทษประหารเนี่ยกรณีอย่างเนี้ย
ให้โทษเหมือนกันคือในที่นี้คือโทษประหารชีวิตเหมือนกัน
แต่ก็สามารถใส่ได้ทั้งสองข้อกล่าวหาที่โทษเท่ากันเหรอคะ ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะมันเป็นมาตราเดียวกัน
เป็นมาตราเดียวทั้งไตรตรองมาเพื่อการกระทำทารุณโหดร้าย
มันก็อันเดียวกันมันก็ใช้ได้เพราะงั้น
ถ้ามันไม่ไตรตรองมันก็ยังติดทารุณโหดร้าย
ถ้ามันไม่ทารุณโหดร้ายมันก็จะติดใส่ซอง
ค่าของโทษยังคงเท่าเดิม
ผมนั่งดูเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็ถูกแล้วที่พนักงานสอบสวนต้องตั้งข้อหาดังนั้นนะครับ
ค่ะอาจารย์ในส่วนของ ตอนที่ให้สัมภาษณ์แล้วมันก็ออกมาเป็นข่าวที่บอกว่าโมโหขาดสติเนี่ยนะคะมัน
มันจะมีผลให้มันเข้ารักษณะบันดาลโทษะไหม
ไม่ไม่ไม่บันดาลโทษะต้องผู้ตายกระทำอะไรต่อตัวเขา
ผู้ตายไม่ได้ทำอะไรเลยอืมผู้ตายไม่ได้ทำอะไรเขาเลยค่ะ
เขาเกิดบันดาลโทษะเขาไปกดแม่ของโน้นก็เป็นเรื่องของเขาต้องไปทำคนโน้นสิครับ
โกรธคนนู้นแล้วมาทำคนนี้ไม่เป็นบันดาลโทษะครับ
อาจารย์การที่เขาพอทำเสร็จแล้วเขาพยายามจะจะทำร้ายตัวเอง
พยายามจะฆ่าตัวตายอยู่ครั้งสองครั้งเนี่ยนะคะ

คือการกระทำนั้นสำเร็จแล้วไอ้ส่วนสำนึกผิดมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

คนละตอนกันตัวเองตัวเองอยากจะหนีโทษหรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่สำนึกผิดสิต้องมองว่าตัวเอง
อยากจะหนีโทษที่ตัวเองกระทำใช่ไหมอย่าไปนึกว่าสำนึกการฆ่าตัวตายอีกหน่อยคนไปฆ่า
คนแล้วมากินยาฆ่าตัวตายแล้วเรียกคนมารักษามันก็ลดโทษหมดมันไม่ใช่ อันนั้นเป็นเรื่องที่เขาสำนึกของเขา เพราะฉะนั้น อ่าซึ่งคือแต่อันนี้ก็ต้อง
คือก็ต้องไปนิยามด้วยว่าที่ทำร้ายตัวเอง
คือสำนึกผิดจริงหรือว่าหนีความผิด
อันนี้แล้วแต่จะตีความถูกไหมคะ
ซึ่งไม่ว่าจะออกมาเป็นอันไหนมันมีผลต่อการสู้คดีไหมคะอาจารย์
ไม่มีไม่มีไม่มีผลคุณอยากจะฆ่าตัวตายมันก็เรื่องของคุณ
แต่สิ่งที่คุณกระทำไปแล้วนะคือความผิดมันสำเร็จแล้วขณะที่ผู้หญิงน้องคนนั้นก็เสียชีวิต
ใช่ไหมครับคุณจะไปทำอะไรตัวของคุณมันเรื่องของคุณฆ่าตัวตายก็มันก็ไม่เป็นความผิดตามกฎหมาย
แต่ในเรื่องที่คุณจัดการของคุณเองจะอ้างว่าเอ้ยผมสำนึกผิดแล้วผมฆ่าตัวตายแล้วขอขอลดโทษไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วการรับสารภาพของเขามีผลต่อการ เข้าใจค่ะอาจารย์
ภาพสารอาจจะลดโทษให้ตามมาตรา๗๘นะครับรู้แก่โทษรับสารภาพให้การเป็นประโยชน์สาร
ก็อาจจะจากประหารชีวิตถ้าลดได้เต็มที่ก็เหลือตลอดชีวิตครับตลอดชีวิตคือห้าสิบปีห้าสิบ
ปีติดจริงก็ประมาณสัก สี่สิบห้าปี โดยเฉลี่ยครับ อาจารย์คะ
คือแปลว่าในเอ๊ะเดี๋ยวแต่ว่าต้องดูด้วยใช่ไหมคะว่าเขารับสารภาพคือคือรับสารภาพเพราะว่าเหมือนกับสำนึกผิดเลยมารับสารภาพ
จำนวนต่อหลักฐานมันก็ต้องดู
แต่เรื่องนี้รู้สึกว่ามันจะรับมาตั้งแต่ทีแรกใช่ไหม
มันรับมาตั้งแต่ที่แรกตอนกินยาตายไปโรงพยาบาลแล้วรับ
ก็ต้องดูกันอีกว่ารับสารภาพเพราะสำนึกผิดจริงหรือรับสารภาพ
ก็ต้องการลดโทษต้องดูดูอีกแหละ
ต้องดูรายละเอียดเยอะผมว่าเรื่องนี้ศาลศาลคงไม่พลาดศาลพลาดแน่
อาจารย์ค่ะขอหนึ่งนาทีสุดท้าย
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างกังวล
ว่าถ้าสุดท้ายแล้วไม่ว่าตัดสินออกมาเป็นแบบไหน
แล้วสุดท้ายถ้าได้ออกมานอกเรือนจำเนี่ยนะคะ
กลัวว่าจะแค้นแล้วกลับมาทำร้าย
คือคือทางผู้เอ่อทางผู้เสียหายเนี่ยสามารถขออะไรในศาล
เพื่อที่จะป้องกันตัวเองถ้าหากเขาออกจากคุกมา
แล้วกลับมาแก้แค้นได้ไหมคะ
ได้ครับได้ไปแถลงสารได้อย่างนี้นะ
อย่างนี้ผู้เสียหายเนี่ยครับเวลาสารนัดขึ้นศาล
มันต้องสืบพยานประกอบการฆ่า
เพราะฉะนั้นเวลาไปศาลนั้นก็แถลงสาร
ขังแล้วจะดูให้ว่าจะใช้มาตรการยังไงบางที

เพราะฉะนั้นสามารถจะแถลงในศาลได้ในการสู้คดีใช่ไหมคะ
แถลงได้ครับแถลงความรู้สึกของผู้เสียหายในศาล

อาจารย์ค่ะเวลาหมดพอดีแต่ว่าได้ประเด็นสำคัญครบค่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวไว้ได้นัดอาจารย์มา คุยเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ โอเค
ขอบคุณที่ให้รบกวนวันนี้ค่ะอาจารย์
สวัสดี สวัสดีค่ะ ค่ะ ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ

แต่ว่าความกังวลของผู้เสียหายก็ค่อนข้างมากสำหรับคดีนี้นะคะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์คุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนรออยู่